หมูหมูไม่มีแล้วเจ้าของเนี่ยเขาตายไปแล้วเอาไม้ยางที่ทำเล้าหมูเอามาสร้างบ้าน
เอามาต่อเติมบ้านปรากฏว่าผีจากเล้าหมูตามมาที่บ้าน
เจ้าของบอกเจอหลอกเจอหลอนทุกวี่ทุกวัน
สุดท้ายต้องขอความช่วยเหลือจากหมอปลามาช่วยที
แล้วหมอปลาท่านก็มานะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่ง
ตำบลนิคมพัฒนาก็คืออำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
เจ้าของบ้านหลังที่เจอหลอนเนี่ยชื่อว่าพี่อรัน
อรันคำแสงอายุห้าสิบสองปีบอกสองเดือนก่อนเนี่ยไม้เนี่ยฮะไม้ยางฮะ
เล้าหมูจากบ้านหลังเก่าบ้านหลังเก่าเนี่ยห่างไปประมาณสักครึ่งกิโล
เมตรก็เป็นบ้านของแม่ยายแม่ยายเนี่ยเคยให้น้า ดูแล
แต่ตอนนี้น้าตายไปแล้วเป็นมะเร็งตายเมื่อสามปีก่อน
ก็ไม่มีใครดูแลไอ้เล้าหมูแล้วแล้วมีหมูเปล่าไม่มีแล้ว
ไม่มีมานานแล้วแต่มีเล้าหมูอยู่
แม่ยายบอกเออเนี่ยเอาไม้ไปสร้างบ้านเพิ่มเติมได้
ก็ลื้อไม้ยางมาสร้างบ้านครับต่อเติมบ้าน
วันแรกก็เห็นผลเลยต่อเติมบ้านเสร็จวันแรกเห็นผลเลย
ได้ยินเสียงประหลาดทุกคืนใช้คำนี้เหรอทุกคืนเหรอ
ทุกคืนฮะได้ยินเสียงประหลาดทุกคืน
พอตอนนอนพยายามจะตื่นเหมือนมีใครเอาเท้าเหยียบอก

จากนั้นมาอยู่ดีบ้านก็สะอาดดีเป็นบ้านหลังใหม่
มันคันยุบยิบยุบยับยุบยับเฮ้ยมาลงแมลงก็ไม่มีตัวอะไรแบกปีกขงปีกแข็ง
ก็ไม่เคยเจออยู่ดีมันคันเองฮะ
พยายามตื่นขึ้นมาเอาวันไหนตื่นได้ตื่นมาสวดมนต์
หรือตอนที่ยังสว่างเดินจงกลมก็เอาไม่อยู่
เจอแบบนี้ตลอดทุกวี่ทุกวันเนี่ยมันหลอนตรงนี้เลยฮะ
บางครั้งบางคราวพ่อมาเข้าฝันคุณพี่อรันนะ
พ่อมาเข้าฮะพ่อกูยังไม่ตาย
แล้วพ่อมาเข้าฝันได้ไงไม่รู้มายังไง
พ่อมาเข้าฝันแล้วพ่อมาเตือนว่าไม้ยางน่ะมันมีเจ้าของนะ
ดังนั้นเอาไปคืนเขาจะดีกว่าคนนี้สะดุ้งตื่นเลย
สะดุ้งตื่นคือเฮ้ยผีพ่อมาได้ไง

เหตุการณ์ดังกล่าวนี้สุดท้ายแล้วต้องขอให้หมอปลามาช่วย
หมอปลามาฮะ หมอปลามาครับมาดูกองไม้ยางพาราก่อนที่อยู่ในโรงหมูเนี่ยครับ
มาดูกองไม้ยางพาราเดินไปเดินมาวนไปเวียนมา
ออกไหมไม่เป็นไรไม่รู้สึก
เฮ้ยผมไม่เห็นเป็นไรเลยไม่รู้สึกครับ
แต่จากนั้นเดินจากไม้ยางพาราไปที่บ้านของพี่อลัน
พอเดินไปที่บ้านพี่อลันอาการออกทันที

เฮ้ยแสดงว่าตัวไม้ยางที่เล้าหมูเหมือนไม่มีปัญหา
แต่มันจะมีปัญหาที่นี่ชัดเจนมากเลยฮะ
เดี๋ยวดูบรรยากาศหมอปลาตอนที่อาการไม่สู้ดี
ดินโป่งมันเป็นแบบนี้โป่งเนี่ย มันจะเป็นแร่ธาตุของดิน
ซึ่งพวกบรรดาสัตว์ป่าเนี่ยหรือว่าสัตว์บ้านๆนี่แหละ
มันก็จะกินดินตรงนั้นเป็นอาหารมันจะขุดเป็นหลุม
แต่มันจะมีฟาร์มขังมันก็จะมีจิตวิญญาณของสัตว์
อยู่ณบริเวณตรงนั้นเพราะมันเป็นที่เลี้ยงสัตว์ไง
ก็จะมีวิญญาณสัตว์อะ แต่ทีนี้ถ้าใครเข้าไปบริเวณนั้นอะ

ที่พี่บอกว่าพี่โดนช้อนชัยอะไรน่ะ
ผมคิดว่ารักษณะมันน่าจะเป็นพวก สัตว์นั่นแหละ

คือก่อนหน้านี้ไอ้พวกนี้มันมันคุมเขาไว้อะ
แล้วพอเราลื้อมันก็จะมีผลตาม
ก็น่าจะเป็นเรื่องของจิตวิญญาณ

ไม่รู้ว่าเป็นวิญญาณของสัตว์
หรือเป็นวิญญาณของคนที่เคยอยู่ตรงนี้มาก่อน
เพื่อให้มั่นใจและแน่ใจขอนอนอีกที

แล้วตื่นเช้ามาวันนี้เดี๋ยวจะมีคำตอบว่าตกลงแล้ว
ไม้ยางพาราเล้าไม้ยางเล้าหมูเนี่ย

เขาอยู่ตรงนี้อยู่แล้วเดี๋ยววันนี้
หมอปลาจะมีคำตอบมาให้ครับ